ส่วนตาม่ำต้องบอกตาม่ำช่วงนี้
พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกจริง
ก่อนหน้านี้ค่ะหลานสาวน้องนาฬิกา

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องส่งตัวไปเย็บที่โรงพยาบาลด่วนเลย
เดตอาการน้องนาฬิกาตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
คนเป็นตาอย่างตาม่ำก็สบายใจแล้ว
อีกสองอาทิตย์เดี๋ยวจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะน้องนะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ทำเอาพี่หม่ำเนี่ยโอ้โหตลกไม่ออก
ก็เป็นตลกมานานแต่ก็เจอดราม่าแบบนี้ก็ค้ำไม่ออกเหมือนกันนะ
ก็คือกรณีที่พี่หน่งช่าไปเล่นมุกหอม
จูบปากกับน้องเฮอลิเคนในรายการนะคะจนน้องเนี่ยร้องห่มร้องไห้
แล้วคนก็ออกมาวิจารณ์ว่าเฮ้ยมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ด่าทอว่ามันเป็นการคุกคามทางเพศต่อเด็ก
ถึงแม้ว่าจะมีการออกมาไลฟ์สดเคลียร์กันไปแล้วนะแต่พี่หม่ำเอง
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพี่หม่ำบอกรู้สึกผิดนะ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษสังคมเลยว่าต่อจากนี้จะระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นครับ
บางทีก็ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดได้นะครับผมก็ขอโทษแทนโหน่งด้วยผมต้องขอขอโทษแทนบริษัท ขอโทษทุกทุกคนด้วยครับบางทีอาจจะไม่เท่าไม่ถึงไม่การด้วยก็ ยังไงก็ได้โปรดให้อภัยพวกผมนะครับบางทีเราเล่นกันสนุกกันเกินเลยไปนิดนึงผมขอโทษแทนโหน่งด้วยขอโทษแทนออฟฟิศขอโทษแทนบริษัททุกคนเลยบางทีมันก็ ไม่รู้หรอกบางทีมันก็ถีบ ถีบโหน่งอะบางทีอะมันก็เล่นกันสนุกสนานอะ
แต่ภาพรวมแล้วบางทีมันก็ มัน ด้วยด้วยวัยด้วยอะไรด้วยแหละ